จากเรื่องราวของคู่รักคู่ร้างมาต่อกันที่เรื่องของคู่จิ้นในจอกันบ้างสำหรับคู่จิ้นธีรณีค่ะ
ซึ่งสาวจอยเนี่ยได้มาออกงานแล้วก็บอกเลยว่าไม่รู้จริงนะว่าหนุ่มอาเล็กเนี่ยเขาพกพกรูปของเธอติดตัวอยู่ตลอดเวลา
พร้อมกับออกมาปฏิเสธกรณีที่มีคนบอกว่ารับงานขณะที่ยังป่วยเพราะหวังจะโกยเงินค่ะ
ยกให้เป็นคู่จิ้นของวงการแบบยาวกันไปเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวจอยริลานีแล้วก็หนุ่มรุ่นน้องอาเล็กธีรเดช
โดยล่าสุดมีคนลือกันว่าในกระเป๋าสตางค์ของฝ่ายชายมีรูปนางเอกสาวรุ่นพี่อยู่ซะด้วย
งานนี้จอยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ถึงกับงงกันเลยและชี้แจงว่าไม่ทราบเรื่องนี้ส่วนตัวไม่เคยเห็นกระเป๋าของหนุ่มอเล็ก
และเชื่อว่าคงไม่ใช่ความจริงส่วนประเด็นที่คนมองว่าเจ้าตัวรับงานอย่างต่อเนื่องทั้งที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี
เพราะหวังโกยทรัพย์เข้ากระเป๋านั้นนางเอกสาวก็ปฏิเสธว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นหลัก
เหตุที่ต้องรับงานเนื่องจากเกรงใจเจ้าของงานและไม่อยากให้กระทบกับคนอื่นมากกว่าค่ะ
ถ้าจะพกเขาน่าจะพกรูปแม่เขามากกว่า
ไม่ขอหรอกค่ะแหมกระเป๋าตังค์มือถือเนอะ